จังหวัดสะแก้วเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อนนั้นได้รับผลกระทบจากปัญหาการสู้รบของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
และความขัดแย้งนั้นก็ลุกคืบเข้ามาภายในเขตแดนไทย
มาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านจนสามารถดึงมวลชนกลับเข้ามา
สู่ประเทศได้นะคะแล้วก็ ใช้ความเพียรในการเสด็จพระราชดำเนินติดตามโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง
โดยไม่กลัวพยันตรายต่างๆค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
รอยพระบาทจารึกลงบนผืนดินตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน
คราวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนธ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชันตามพระราชดำริ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนพัฒนาแหล่งน้ำ
ของโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขา จังหวัดสระแก้วปราจีนบุรี
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวเทือกเขาบรรทัศน์
เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชา

ยังเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวของกลุ่มคอมมิวนิสต์
ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ถูกครอบงำความคิดและจิตใจไปด้วย
สภาพในพื้นที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในหลายมิติ
แต่ในหลวงราชการที่เก้าก็ไม่ถือเป็นอุปสรรค

เสด็จพระราชดำเนินลงพื้นที่อำเภอวัฒนานคร
เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการมาตลอด

เพราะทรงทอดพระเนธได้ทะลุไปถึงต้นต่อของปัญหา

พระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้สามด้าน
และการจัดสรรที่ดินทำกินกับที่อยู่อาศัย
ประการแรกท่านคิดว่า
ท่านต้องรวมชาวบ้านชาวบ้านกระจัดกระจายอยู่ไปทั่ว

ให้กรมที่ดิน จัดสรรที่ดินให้ คนละสิบสี่ไร่
ให้เข้ามาอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ง่ายกับการพัฒนา ง่ายกับการดูแล
แต่ก่อนมันมี พื้นที่เขตพื้นที่สีชมพูมี ฝ่ายผู้ก่อการร้ายอยู่ในพื้นที่ด้วยอะไรด้วย
อยากจะพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับ การเกษตรตรงนี้
นายวศินวโฮรัม ชาวบ้านระเบาะหูกวาง ตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครเล่าว่า
นอกจากจะได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ่างเก็บน้ำห้วยชันแล้วยังได้รับพระราชทานที่ดินทำกินสิบสี่ไร่
นับแต่นั้นมาจึงพัฒนาพื้นที่ด้วยความตั้งใจ
ที่ดินพระราชทานขยายอนาเขตออกไปและปลูกพืชสวนแบบผสมผสาน
มีรายได้เลี้ยงครอบครัวมาถึงทุกวันนี้
นอกจากดินดี ก็ยังไม่พอการเกษตรคือหลักสำคัญคือน้ำ
ถ้าไม่มีน้ำ จากอ่างพะปง อันเนื่องโครงการมาเนื่องมาจากราชดำริก็ อยู่ลำบาก

นายวศินยังพัฒนาการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดหรือกุ้งกล้ามแดง
โดยใช้สวนปามสร้างบ่อเพาะเลี้ยง และใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำพระปรง
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริ ไปเลี้ยงให้กุ้งเติบโต ขายได้ราคาดี
ทั้งหมดนี้ได้สร้างความมั่นคงให้ชีวิตมาตลอด
และล้วนเป็นไปตามสามแนวทาง
เราทำเราได้ เราพัฒนา
เราเจริญนี่แหละผมฝังใจตรงนี้
มาคิดมาแล้วก็ปฏิบัติมาโดยตลอด

ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมฮะเราทำเราได้เราพัฒนาเราเจริญตรงนี้ฝังจิตใจเลย
คาถาพ่อขลังมาก ถ้าไม่มีโครงการ ราชดำริ ผมเองก็จะ คิดว่าคงไม่มีวันนี้ละ
ผมรักโครงการตรงนี้มาก เพราะว่ามันไม่มีโครงการไหนที่จะดีเท่าโครงการราชดำรินะ
สร้างน้ำให้ประสบนิกรของท่านได้ใช้บ้านอื่นเขาอยู่ร้อยพันหมู่บ้านเขาจะมี น้ำบริโภค อุปโภคบริโภคเหมือนเหมือนโครงการวัดบุ
ถือว่าของเรามาอยู่ในโครงการเนี่ยถือว่ามีบุญ มีบุญสูงมาก
วิริยอุตสาหะที่มีต่อโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขา
เสด็จพระราชดำเนินไปติดตามโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จากพื้นที่สีชมพูที่เคยสนับสนุนและเป็นมวลชนให้กลุ่มคอมมิวนิสต์
ชาวบ้านได้หันกลับมาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เปลี่ยนผืนดินของความขัดแย้งมาเป็นพื้นที่สีเขียว
ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ทางการเกษตร
และความสุขจากน้ำพระราชหฤทัย
ก็ได้เบ่งบานอยู่ในใจของชาวบ้านที่นี่เสมอมา